ใครที่เล่นโซเชียลเนี่ยจะรู้จักเจ้าลีโอ

มันเป็นมะเร็งแล้วล่าสุดมันตายแล้วนะคะ
ไอ้หนูเอ้ย เป็นไงมั่งลูก

สองคำนะลูกนะจะได้หายไว
ยายก็ห่วงเองจังเลย
ตาเท่านั้นลูกนะไม่ต้องห่วงแม่กับยายนะลูก หลับให้สบายนะลูกหมดเวรกันแล้วนะลูกลูกก็ไม่ได้เคยทำอะไรให้เสียหายเลย
แม่กับยายก็รักเองจังเลยแม่ก็รักลูกมากลิโอ นอนหลับให้สบายนะลูกนะ
โอ้โหเป็น ภาพที่เศร้ามากเลยอะ
ตอนแรกตอนแรกปุ้ยปุ้ยโปรยพี่ยังยังนึกไม่ออก

เห็นภาพนึกเลยคลิปที่เราเคยดู

ที่คุณยายเล่นกับเจ้าลีโอ

คือตอนที่มันตายเนี่ยแล้วคุณยายจุ๊บหัวมันเห็นป่ะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วมันตายนะคะ

ก่อนที่จะพบว่ามันมีเนื้องอกที่รักแร้ขาหน้าซ้าย
หลังจากนั้นมันก็เริ่มเดินไม่ค่อยถนัดค่ะ
กระทั่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา

พอรู้อาการแม่ตุ๊กก็เลยปรึกษาสัตวแพทย์

แต่ยังไม่ทันได้ไปพบหมอเลย
คนร้องไห้เสียใจกันทั้งบ้านเลยเพราะไม่คิดว่ามันจะจากไปเร็วขนาดนี้โดยเฉพาะคุณยายเนี่ยโอ้โหนั่งเฝ้าตลอดเลยได้ยินเสียงร้องไห้ไหมคนที่ถ่ายคลิปแล้วก็เสียงร้องไห้คือแม่ตุ๊กนะคะ นี่เป็นคลิปสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมเนี่ยคลิปสุดท้าย

แต่มันไม่ได้ไปเจอหมอมันตายซะก่อนนะคะ
คุณยายค่อยบรรจงจูบที่หัวมัน
จนกระทั่งมันสิ้นลมจากไป

คลิปนี้แล้วก็บอกโอ้น้ำตาแตกเลยอะ นี่คือความรักความ ใช่ใช่
ผูกพัน มันเนอะพี่เบิร์ตเนอะ ค่ะ ผูกพันกันมานานหลายปีแล้ว

จะอาบไม่เป็นแล้วจะมีเมียได้ยังไงลูกเอ้ย อะไรก็ทำไม่เป็นทั้งนั้น แล้วยายทำให้ทั้งนั้นเลยน้ำถ้าเปิดก๊อกเปิดอะไรก็ไม่ได้
เนี่ยคลิปนี้แหละที่เป็นคลิปไวรัลเมื่อก่อน
ประมาณสี่ปีที่แล้วแล้วแบบคนดูเยอะมากเลยอะ

คุณยายตื่นมาจะไม่ได้อาบน้ำแบบนี้อีกแล้ว

นี่คุณผู้ชมบอกว่าตอนนี้เป็นห่วงคุณยายมากกว่าครับ
ว่าจะตรอมใจไหมฝากลูกหลานช่วยดูแลด้วยนะ
เอออันนี้จริง เพราะเขาผูกพันกันมาก เขารักกันมาก อืม ใช่ เพราะเนี่ยดูสิคะ นี่อะ
แฟนคลับก็มาแสดงความเสียใจกับคุณยาย
แล้วก็แม่ตุ๊กด้วยนะสำหรับการสูญเสียลีโอไป
ฉันก็เข้าใจนะเพราะเราก็เคยสูญเสียไง

ที่สุดก็เวลามันป่วยมันเจ็บมันตายนี่แหละนะฮะ